หนึ่งต้องบอกว่าเป็นเรื่องน่าเศร้าใจเหมือนกันนะครับ

ขับรถกันมาดีแล้วเกิดทะเลาะกันในรถ

ผู้ชายที่เป็นคนขับก็เลยจอดรถแล้วบอกว่า
เธอลงไปลงไปสงบสติอารมณ์ก่อน

ซ้ายจอดไฟกระพริบเอาไว้แล้วโทรศัพท์เคลียร์กัน

ย้อนกลับไปดูปรากฏว่าผู้หญิงกลายเป็นศพไปแล้ว
ถูกรถชนบนทางด่วนจนเสียชีวิตเลยนะคะ

คนขับรถกระบะที่เป็นคนชนเนี่ยค่ะ
โอ้โหร้องไห้ฟูมฟายแทบจะเสียสติเลย

ธินขาเข้ากรุงเทพช่องทางด่วน บริเวณหลักกิโลเมตรที่ สามสิบเอ็ด ตำบลประชาธิปัตย์
อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะคะตำรวจภูธรประตูจุฬาลงกรณ์เนี่ย
เขาได้รับแจ้งมาว่ามีอุบัติเหตุชนคนเสียชีวิตก็รีบไปตรวจสอบพร้อมด้วย
อาสาสมัครปเต็กตึง ที่เกิดเหตุค่ะพบรถกระบะอีซูซุรุ่น ดีแม็กซ์ สีบรอนซ์
หมายเลขทะเบียนถอถุงสอเสือ เจ็ดห้าเก้าสี่ กรุงเทพมหานคร
จอดเปิดไฟฉุกเฉินอยู่ช่องกลางถนนอยู่เลนกลางใกล้กันเนี่ย
มีศพของนางสาววิลาวันศรีเมืองวัย ยี่สิบสี่ ปี สภาพก็คือมีบาดแผล
ถลอกตามร่างกายนะคะตรวจสอบโดยรอบรถกระบะคันนี้เนี่ย
มีร่องรอยการชนที่ด้านหน้าซ้ายจนฝากระโปรงบุบเข้าไป
จากนี้ตรวจสอบบนพื้นถนนแล้วเนี่ยมีรอยเบรกเป็นทางยาวเลยค่ะ
แล้วก็มีเจ้าของรถกระบะนายอบบานแก้วบับพาวัยสามสิบเก้าปี
ยืนอยู่ข้างข้างรถด้วยอาการตื่นตกใจแล้วก็มีนายธินบัตรก็คือ
แฟนของผู้เสียชีวิตเนี่ยแหละค่ะยืนร้องไห้ด้วยความเสียใจอยู่
สอบถามนายอบบานที่ขับรถกระบะเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยขับรถมาจากอำเภอเมืองปฐุมธานี
ไปซื้อของที่ตลาดสี่มุมเมืองครับพอมาถึงจุดเกิดเหตุ

เห็นผู้ตายยืนอยู่กลางถนนเลย

ผู้ตายก็กระโดดมา

เขาก็เลยตัดสินใจเหยียบเบรกเป็นทางยาว

ที่มืด ไอ้ปลายนี่พอดีอะ เบรกมาจากโน่นอะ

เขาหลบมาทางนี้ท่านผมหลบไปแล้ว

แต่ว่าผู้ตายเหมือนเหมือนตามมา

ใช่ค่ะส่วนนายธินบัตรแฟนนุ่มก็เล่าบอกว่า
เขากับผู้ตายเนี่ยขับรถเก่งยี่ห้อโปรตรอนสีบรอน
หมายเลขทะเบียนยหญิงททงเจ็ดสามหกกรุงเทพมหานครมาด้วยกัน
ไปรับแฟนมาจากร้านอาหารแห่งหนึ่งย่านมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ทีนี้ระหว่างทางที่ขับรถกลับมาเนี่ยทะเลาะกัน
ทีนี้ชนวนที่ทำให้เขาปี๊ดจนต้องจอดรถแล้วให้แฟนลงไปสงบสติอารมณ์
ก็คือแฟนสาวเนี่ยเอื้อมมือมาโยกเกียร์
คือเหมือนเอื้อมมาเปลี่ยนเกียร์ค่ะซึ่งมันก็ค่อนข้างอันตรายเวลาขับรถอยู่บนถนน
เขาก็เลยเหมือนโมโหแล้วก็เลยจอดรถบอกให้แฟนสาวลงไปสงบสติอารมณ์ก่อน
แล้วเขาก็ขยับรถมาจอดด้านหน้าห่างไปไม่ไกลมากแล้วก็โทรศัพท์เคลียร์กัน
โทรศัพท์คุยกันกับแฟนสาวบอกว่าให้เดินมาขึ้นรถได้แล้วแฟนสาวก็ไม่ยอมมา
เวลาผ่านไปสักพักอยู่สายโทรศัพท์หลุดไปค่ะ
เขาก็เลยเอกใจแล้วก็ลงจากรถ มองย้อนกลับไปเห็นว่ามีรถจอดเปิดไฟฉุกเฉินอยู่
ใกล้กับจุดที่เขาจอดให้แฟนลงก็เลยรีบวิ่งไปดู
โอ้โหสภาพที่เห็นก็คือแฟนนอนเป็นศพอยู่กลางถนนแล้วนะคะ
อย่างที่เล่าให้คุณผู้ชมฟังไปฝ่ายคนขับรถกระบะก็บอกว่า
ผู้ตายเนี่ยเหมือนกระโดดตามมาทั้งที่เขาเปลี่ยนเลนหนีแล้ว
เหมือนตั้งใจที่จะอยากให้เขาชนเหมือนตั้งใจจะฆ่าตัวตาย
แฟนนุ่มเองก็บอกว่าเขาจอดรถให้แฟนสาวลงไปสงบสติอารมณ์
เพราะว่าทะเลาะกันตำรวจก็เลยคาดการณ์ว่า
ผู้ตายเนี่ยอาจจะด้วยความอารมณ์ทะเลาะกันอารมณ์น้อยใจอารมณ์ประชดกัน

แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็บอกว่ายังไม่ได้ปักใจเชื่อในคำให้การทั้งหมดนะคะ
เดี๋ยวจะเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่อยู่ใกล้เคียงที่เกิดเหตุ

แล้วก็เชิญตัวทั้งนายอบบานคนขับรถกระบะแล้วก็นายธินบัตรแฟนนุ่ม

ก่อนที่จะมอบศพผู้เสียชีวิตให้ทางมูลนิธิ
นำส่งผ่าพิสูจน์ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ

แล้วล่าสุดช่วงบ่ายที่ผ่านมาวันนี้นะคะ
นายธินบัตรแฟนนุ่มก็เดินทางไปที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติพร้อมกับญาติญาติ
เอาเอกสารยื่นขอรับศพแฟนสาวไปประกอบพิธีทางศาสนา

ไม่ให้สัมภาษณ์อะไรเลยบอกว่าขอความเป็นส่วนตัวให้เขาหน่อย

นะคะร้องไห้ไม่หยุดเลยแล้วยิ่งพอ

ก็ร้องไห้หนักกว่าเดิม

ค่ะ โดยแพทย์ระบุสาเหตุการตาย
ว่าเกิดจากก้านสมองฟกช้ำ

หลังจากที่รับศพเสร็จแล้วเนี่ยก็แยกย้ายกันเดินทางไปจัดพิธีบำเพ็ญกุศลที่วัดบางฉลงนอก
ในอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
อืม น่าเศร้านะ
คือผมเชื่อว่ามันก็เป็นความโศกเศร้าเสียใจของคนที่เกี่ยวข้องทุกคนนั่นแหละ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งมันก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกคนได้ว่า
บนท้องถนนเนี่ยการขับรถหรือว่าการใช้รถอะไรก็แล้วแต่เนี่ยประมาทไม่ได้

บางคนทะเลาะกันแย่งพวงมาลัยกันบ้างหักอะไรกันบ้าง